พอลงไปในนั้นแล้วกระแสน้ำมันพัดนะ
และเขาพยายามที่จะเอาชีวิตรอด

ขึ้นมาจากน้ำที่เราเอาให้คุณผู้ชมดู
แต่คุณรู้ไหมเวลาจริงกว่าที่จะเอาขึ้นมาได้
ตันยูอำเภอศรีมหาโพธิที่ปราจีนบุรี
กับชาวบ้านเนี่ยนะต้องช่วยผู้ชายคนนี้อายุสามสิบสามปี
แล้วก็ช่วยกันดึงรถมอเตอร์ไซค์ของเขาขึ้นมาจากฝ่ายน้ำล้น
คุณนัทธนันคุณผู้ชมดูกระแสน้ำสิเห็นไหม
มันมาแรงมากไหลไปเร็วมากอะค่ะ
ตรงนี้คือฝ่ายน้ำล้นบ้านชุมแสงที่ตำบลหนองโพรงนะคะ
ที่ปราจีนบุรีพอทั้งคนทั้งรถตกลงไปตรงฝ่ายน้ำล้นตรงนี้แล้วเนี่ย
โอ้โหตอนแรกนะเจ้าหน้าที่ไปถึงก็เจอ
ตัวนายวัญชัยอินทศรีอายุสามสิบสามปีคนนี้เปียกหมดเลยค่ะ
แล้วเขาก็บอกว่ามอเตอร์ไซค์ผมตกลงไปแล้วน้ำมันแรงมาก
กู้ภัยกับชาวบ้านเนี่ยนะต้องช่วยกันงมหา
เพราะว่าน้ำมันพัดมอเตอร์ไซค์ของเขาไป
กว่าจะนำรถขึ้นมาได้อย่างที่บอกห้าชั่วโมงค่ะ
เดี๋ยวฟังนาทีชีวิตของนายวัญชัยหน่อย
ที่เขาเล่าให้เราฟังนะคะ ตกไปพร้อมรถเลยครับ แล้วรถก็สะบัดผมไปตรงนู้น สะบัดไปตรงนู้น ใช่ครับ อ๋อแล้วเราก็ ไปโดนกอหญ้าตรงนู้นใช่ไหม อ่าเราปีนเราปีนขึ้นตรงกอหญ้าตรงนู้นใช่ไหม เออ ใช่ครับ ปีนขึ้นกอหญ้ามาคนเดียวคิดถึงลูกเลย อืมคิดว่าตัวเองจะไม่รอดแน่นอนใช่ไหม ก็คิดว่าตัวเองจะตายอยู่แล้ว อืมแต่ก็ถือว่ารอดรอดมาได้อยู่เนาะ
ตอนมาเล่าตอนหลังมันยังยิ้มออก
แต่ณวินาทีนั้นยิ้มไม่ออกจริงนะ
ขี่มอเตอร์ไซค์มาจะไปหาปลาคือตั้งใจว่าจะไปหาลุงไงคะ
พอมาฝ่าฝ่ายน้ำล้นตรงนี้

ตั้งสติได้กระเสือกกระสนตะเกียกตะกายเกาะพุ่มไม้

ใช่ เห็นกระแสน้ำแล้วพยายามจะฝ่าไปอันตราย

ถ้าคุณดูข่าวนี้ของดิฉันบอกเลยระทึกยิ่งกว่า

ของพายุมู่หลานมันส่งผลกระทบจริงๆนะคะแล้วก็โดยเฉพาะที่จังหวัดน่านเนี่ย
ห้าอำเภอเนี่ยโดนถล่มทีนี้มันมีคลิปที่ชาวบ้านเขาถ่ายคุณลุงคนหนึ่งไว้ได้
อยู่บนโป๊ะแล้วโป๊ะมันจะเหมือนมีหลังคาคุณ แล้วมันลอยไปตามน้ำที่พัด ค่ะ
คุณรู้ไหมสายไฟยาวอยู่แบบนี้ แล้วหลังคาไปชนกับสายไฟเกิด อะไรขึ้นดูค่ะ เออ อุ้ย
เอ้ยมันจอดสายไฟสายเฮ้ย
ไม่ว่าจะเรียกแพร่เรียกโป๊ะแต่ตรงนี้ถามว่าเขาติดอยู่กับอะไร
มันเป็นกอผักตบชาวาคุณ

ใช่อันนั้นน่ะมันคือกอผักตบชาวา
ตรงกลางแม่น้ำปรากฏว่ามีพลเมืองดีเขาผ่านมาตรงนั้นเขาเห็น
ลุงลุงลุงดิฉันก็เอ็นดูคนถ่ายเหมือนกันนะเพราะเขาบอกว่าอะไรรู้ไหมให้ลุงจอด
แล้วลุงจะจอดยังไง จอดยังไง
ใช่เพราะว่าน้ำมันพัดไปจังหวะคุณผู้ชมหันกลับมา
คือมันเปี้ยขึ้นมามีประกายไฟเพราะมันไปชนกับสายไฟจริง
แล้วลุงตกน้ำค่ะคุณสงสัยใช่ไหมว่าแล้วลุงคนนี้ยังปลอดภัยอยู่ไหม

ใช่ค่ะลุงคนนี้เป็นช่างซ่อมเครื่องสูบน้ำนะคะ
สุดท้ายช่วยเหลือตัวเองพยุงเอาตัวเองเนี่ยขึ้นมาได้คุณลองดู
นี่ไงขึ้นมาแล้วแล้วสุดท้ายมีเจ้าหน้าที่ปพเข้าไปเอาเรือออกไปช่วยชีวิตลุงนะคะ
ปลอดภัยในที่สุดอย่างที่บอกชาวเน็ตชาวโซเชียลเนี่ยเอาคลิปนี้มาโพสต์ไว้ในเฟซบุ๊ก
คนเข้าไปคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นแล้วก็ขอให้ลุงเนี่ยปลอดภัยนะคะ
เพราะว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องของการจมน้ำคุณแต่ อาจจะโดนไฟช็อตก็ได้ค่ะ อะ ใช่ เออ
ลองฟังเสียงชาวบ้านที่เขาถ่ายคลิปนี้เอาไว้หน่อยค่ะ

เออเธอยังตกใจอะลูกที่อยู่ด้วยข้างๆยังวิ่งหนีเลยในคลิปนะคะ คือมีเด็กอยู่ด้วยนะ
เอาจริงคุณนัทธนันเราเห็นแต่แบบมอเตอร์ไซค์ขี่ผ่านถนนแล้วมีสายไฟร่วงลงมาถูกไหม
แต่เราไม่คิดว่ามันจะต้องมาเกิดในน้ำนี่มันก็ต้องหลบสายไฟเหมือนกัน
แสดงว่าน้ำมันขึ้นสูงมากไงคุณ นี่แหละค่ะอันตรายนะคะ
โชคดีลุงปลอดภัยเอาอย่างนี้คุณผู้ชมพาไปดูอีกหนึ่งเหตุการณ์ก็แล้วกัน
เขาบอกเจ้าหน้าที่ทหารเจ้าหน้าที่ปภจังหวัดน่านไปช่วยเหลือชาวบ้าน
ติดอยู่ตรงไหนติดอยู่บนที่สูงตรงเกาะคุณ
ออกมาทำอะไรออกมาหาจิ้งหรีดไปขาย แล้วมีคนนึงเนี่ยคือพายเรือข้ามแม่น้ำ ค่ะ
เรือมันล่มแล้วเขาลอยคออยู่กลางแม่น้ำ
นี่แหละค่ะก็คือฤทธิ์ของพายุโซนร้อนมู่หลานเหมือนกันนะคะ
อันนี้เกิดขึ้นในพื้นที่บ้านหนองเงือกนะคะ

เจ้าหน้าที่ก็นำอุปกรณ์เข้าไปช่วยเหลือ

ลองชมนาทีตอนที่ช่วยเหลือกันหน่อยค่ะ
ตอนนี้เราพบ ผู้ประสบภัยอยู่กลางแม่น้ำอยู่สองคนครับ
พี่เที่ยวแรงไว้ตรงนี้.
นี่ มันได้ไง มานั่งกันนี่ไปนี่.

อำเภอเชียงกลางอำเภอบ่อเกลืออำเภอปัวอำเภอทุ่งช้างและอำเภอเมืองน่านเสียหายหนัก
บ้านเรือนโอ้โหไร่นาสวนเกษตรเนี่ยโดนกันหมด
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนเร่งเข้าให้การช่วยเหลือนะคะ
ลงพื้นที่มอบสิ่งของเป็นขวัญและกำลังใจให้ผู้ประสบภัยด้วยค่ะ
อืม นี่เห็นคุณเล่าเรื่องน้ำนะพอพูดถึงเรื่องน้ำเนี่ย
เวลาน้ำมาน้ำหลากน้ำท่วมเนี่ย
จากคนขนของขึ้นที่สูงแล้วกระสอบทรายต้องมาคุณผู้ชม
กระสอบทรายมากั้นน้ำไว้แล้วเดี๋ยวดูค่ะ
ชุมชนที่อยู่ใกล้กับริมแม่น้ำสาย
กระสอบทรายเอาอยู่ไหมดูจากข่าวนี้ค่ะ
นี่นะครับคือการช่วยเหลือนะครับ
ผู้ที่ติดอยู่ที่ตลาดสายลมจอ
นะครับ แป๊บนึงนะครับ
นี่แหละคุณผู้ชมน่าจะได้คำตอบแล้วล่ะค่ะ

เนี่ยอยู่เท่าอกอะตอนนี้

ต้องช่วยคนแก่จับสองมือเลยค่ะ
กลัวกลัวอาม่าจะไหลไปตามกระแสน้ำ
นี่ต้องช่วยกันนะเพราะว่าชุมชนตรงนี้โดนน้ำหลากน้ำท่วม
นี่น้ำในแม่น้ำสายที่พื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายเนี่ย
สูงขึ้นจนมันทะลักล้นออกมาตรงนี้
เขาวางกระสอบทรายป้องกันแล้วนะ
พนังกั้นน้ำเนี่ยไม่อยากให้น้ำมันทะลักเข้าท่วมพื้นที่ชั้นในของตัวเมือง
แต่สุดท้ายกันไว้ไม่อยู่เอาไว้ไม่อยู่จริงค่ะ
บริเวณพนังกั้นน้ำตรงจุดนี้นะครับ
น้ำก็ใกล้จะล้นแล้วนะครับ
เหลืออีกประมาณไม่ถึงสิบเซนนะครับ
เป็นกิ่งไม้ที่ เป็นกิ่งไม้แล้วก็เศษขยะนะครับที่ไหลมากับน้ำนะครับ
คุณคิดดูสิตอนที่ไปวัดน้ำในลำน้ำสายเนี่ยนะ

แล้วมันจะไม่ท่วมได้ยังไงอะคะก็ทะลักเข้ามาชุมชนถ้ำผาจมชุมชนสายลมจอยตลาดสายลมจอยชุมชนเกาะทรายชุมชนเกาะสวรรค์
ท่วมพื้นที่ชั้นในอย่างตลาดสายลมจอยเนี่ยนะน้ำท่วมสูงเมตรกว่าพ่อค้าแม่ค้านี่ไปไหนไม่ได้ค่ะ
ก็ต้องเอารถขนาดใหญ่ไปรับมีพวกกู้ภัยเข้าช่วยเหลือกลางดึกนะคะ
ทีนี้บรรยากาศเช้าวันนี้เป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ
เช้าวันนี้ที่ตลาดร้านขายสินค้าของฝากสายลมจอยเนี่ย
ปริมาณน้ำจำนวนมากนะไหลเข้าท่วมสูงประมาณสักเกือบเกือบเมตร
เอ้ามันไม่ลดลงเลยเหรอจากเมื่อคืน

แล้วน้ำที่ทะลักเนี่ยก็ท่วมพื้นที่ตรงนี้

ก็ไปพื้นที่การเกษตรในเขตตำบลแม่สายตำบลเวียงพางคำตำบลเกาะช้าง

ก่อนที่จะลงแม่น้ำโขงที่เชียงแสนจังหวัดเชียงรายต่อไป
ดังนั้นเมื่อกี้ดิฉันเล่าเส้นทางน้ำให้คุณผู้ชมฟังแล้ว

ใครที่อยู่แถวนั้นโดยเฉพาะพื้นที่การเกษตรด้วยนะคะ
ใช่ค่ะทีนี้ไปดูกันต่อที่จังหวัดพยาวหน่อยก็แล้วกันนะคะ
ทั้งทหารหน่วยงานราชการเนี่ยเขาไปเร่งช่วยเหลือ

นี่ดูไปช่วยกันแบบนี้นะคะ
ที่อำเภอภูซางไปที่ปลอดภัยเพราะอะไร

น้ำมันก็ไหลทะลักค่ะเข้าไปท่วมพื้นที่อำเภอภูซาง

คือมีกว่า หนึ่งพัน หลังคาเรือนที่ได้รับความเสียหายค่ะ
แล้วทีนี้เจ้าหน้าที่เขาก็เลยไปออกไปสำรวจพื้นที่ประสบภัย
ยังไปเจออีกเป็นสิบหมู่บ้านของพื้นที่นี้
น้ำเนี่ยมันสูงกว่าหนึ่งเมตรโอ้โหแทบจะถึงอกแล้วอะ
ก็จะมีพื้นที่บ้านม่วงชมบ้านม่วงใหม่สมบูรณ์
บ้านแก่หนึ่งบ้านแก่สองบ้านเวียงแก่บ้านต้นพึ่ง

มีบ้านขวงแก้วบ้านแก่ใหม่เป็นกำลังใจให้นะคะ

จากที่พยาวนะเขยิบไปที่สุโขทัยหน่อยค่ะ

มาเจอฝนแล้วมันจะกลายเป็นแบบนี้เลยคุณนัทธนันคุณผู้ชม
เป็นหมอกค่ะปกคลุมทั่วเมืองที่อำเภอสวรรคโลกเลย
ตั้งแต่ตำบลย่านยาวมาตลอดเส้นทางไปถึงตำบลในเมือง

แล้วพอหมอกลงหนาแบบนี้ก็เป็นห่วงคุณผู้ชมแหละค่ะ

เวลาขับรถขับราวิสัยทัศน์มันมองไม่ค่อยจะเห็น
กลัวว่าจะเกิดอุบัติเหตุแล้วยิ่งช่วงนี้นะยังอยู่ในช่วงหยุดยาวด้วย
ดังนั้นใครจะขับรถขับราก็เพิ่มความระมัดระวังโดยเฉพาะตามแยก
แล้วยิ่งถนนตรงนี้มันเป็นถนนเชื่อมจากสุโขทัยไปอุตรดิษฐ์นะ
รถก็เลยเยอะเป็นพิเศษเอามาฝากเตือนกันไว้
นี่หมอกลงเหมือนแบบหน้าหนาวเลยนะคุณ
แต่ทัศนวิสัยในการขับขี่เนี่ยมันเสียนะ ระวังกันนะคะ ใช่ค่ะ